เดี๋ยวช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูดาราเขาคืนกำไรให้กับคนดูกันหน่อยนะคะ
กับการโชว์หุ่นฟิตให้ดูกันแบบฟรี
วันนี้จะเป็นใครพาไปดูกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
Pardon?

พูดก็พูดนะเป็นดารายุคนี้
มันต้องหมั่นฟิตร่างกายให้ firm อยู่ตลอ
ตลอด เหมือนหนุ่มอาร์ตพศุตม์ดัน
บอกเลยถอดเสื้อทีไร
ยใจสั่นทุกที ปังปัง

อุ้ยไวแต่แล้วแม่เจ้า

กล้ามอกกล้ามท้องแม่

นี่แหละหนารางวัลของการออกกำลังกาย